คุณผู้ชมเขาบอกว่าแข่งอะไรก็แข่งได้
แข่งเรื่องของวาสนานั้นยากจริง
เมื่อวานนี้เราได้เห็นชมหน้าเศรษฐีใหม่ป้ายแดงไปแล้ว
หลังจากที่ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาออกไปที่เรียบร้อย
เขาบอกว่าก่อนลงทุนต้องหาข้อมูล

งวดหน้าว่ากันใหม่นะคะ นี่เอาตั้งแต่วันนี้เลย

จะได้ตกผลึกต้องใช้เวลาในการตกผลึก

เผื่อไปคำนวณอีกใช่ไหม

พาไปที่จังหวัดพยาวกันก่อนเลยนะคะ

เนี่ยวัดศรีเมืองมูลตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวเนอร์
นี่ค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านชาวช่องเขานำขนมหวานผ้าเจ็ดสีดอกไม้ทูบเทียน
เส้นไหว้แก้บนหลังจากที่ได้รับโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อายุหลักร้อยปีภายในวัดนะคะถูกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
คือไปสัญจรออกรางวัลที่พยาวใช่ไหมหลังจากถูกปุ๊บแก้บนปั๊บค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวก็เลยเอาล่ะแก้บนแล้วไหนก็มาแล้ว
ทูอินวันเลยนะคะแก้บนด้วยขอเลขใหม่ด้วยงวดหน้าว่ากันใหม่
เอาแป้งมาโรยแบบนี้ค่ะทาถูทาถูถูถูถูถู
เสร็จปุ๊บคุณคะดิฉันไม่ได้บอกนะเขาไม่ได้บอกดิฉันนะว่า
เลขที่เขาไปถูเนี่ยเห็นเป็นเลขอะไรแต่เอาล่ะไหนก็มาแล้ว
เอาเลขไปซะหน่อยละกันนะคะเป็นออเดิฟไปก่อน
เขาบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้ลำต้นยาวอืม
ลำต้นยาว สิบหกจุดสอง เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปดสี่ เมตร
ครับ อืมตามนั้นเลยใช่ไหม นะฮะ ตามนั้นแหละค่ะ
เอาไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์ครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
มีผู้โชคดีถูกรางวัลไปสองคนก็นำไข่ไก่ข้าวสารกล้วยน้ำว้า
น้ำแดงของเล่นไปแก้บนเพราะว่าเขาก็ได้ได้เลขไปอะเนอะนะฮะ
แล้วก็ได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะฮะโดยนางสาวอามอนขันตีสะพังหลวงนะฮะ
เป็นแม่ค้าขายของเล่นก็มาแก้บนกับกุมารทองจุกดำ
หลังจากที่เขามาเขาก็แลกธนบัตรไปที่หน้าตักของกุมารทอง
ได้เลขท้ายในธนบัตรไปแปดหนึ่งก็ไปซื้ออืม
ซื้อลอตเตอรี่มาถูกเลขท้ายมาหกใบคุณผู้ชม
นะส่วนนายวิชัยสงกระสินเป็นพ่อค้าขายน้ำผลไม้
ก็มาแก้บนพระเงินพระทองหลังจากที่เข้าไปร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
แลกธนบัตรเหมือนกันเอาเลขท้ายไปซื้อได้มาสองแสนโอ้โหคนนี้
ได้มาสองแสนก็มาแก้บนเหมือนกันนี่คือจำได้ใช่ไหมที่
ที่นี่เขาจะให้เอาแบงค์๒๐ไปแลกกับแบงค์ที่อยู่หน้าตักของพระเงินพระทองกับกุมารจุกดำ
พอคนแรกไปปุ๊บเขาก็ดูเลขท้ายในธนบัตรว่าเลขอะไรก็ไปซื้อ
คนนี้เขาก็ได้ไปสองแสนกว่าบาทนะครับ ไปที่วัดเขาพระทองในอำเภอ
เลขท้ายสามตัวยากกว่าอีกแต่ไม่ยากเกินกว่าที่วัดเขาพระทองจะให้ค่ะ
นางสาวสภาพรรักษาชนพร้อมญาติญาติเขาเอาทูบเทียนน้ำแดง
ประทัดอีกสามหมื่นนัดไปจุดแก้บนให้กับพระแม่ย่านางตะเคียนทองสุวรรณวิสุทธิ์ลักษณ์
ตะเคียนทองโบราณอายุกว่าร้อยปีที่ให้โชคทำให้เธอถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
เธอบอกว่าเธอเดินทางมาทำบุญแล้วก็ขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่
แล้วก็เรือแม่ตะเคียนโบราณตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนค่ะ
ตกกลางคืนฝันเห็นเลขหนึ่งสามเลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งสามมาสิบห้าใบ
โอ้โห ทุ่มสุดเลยนะ ได้ไปหกหมื่นนะคะ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอบูชาแหวนหัวนโมรุ่นบรมีทวีโภคทรัพย์
ที่ไหนก็ค้าขายรุ่งเรืองมีโชคมีลาบถูกรางวัลเลขท้ายหลายงวดติดต่อกันแล้วด้วยจ้ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปที่เมืองน้ำดำกาลสินค่ะคุณผู้ชม
โปรดอย่าต่อว่าดิฉันเพราะที่นี่
ฉันไม่สามารถที่จะบอกเป็นตัวเลขได้จริงดูกันเอาเอง
ช่วงที่มีการไล่รำบวงสวงนะคะดูมือดูเลขดูการเปล่งวาจาให้ดีค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเกาะกลางน้ำวัดป่าพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนี่ยเอาดูดูดูที่มือนะคะ เขามีพิธีรำบวงสรวงเพื่อสร้างเศียรพญานาควังย่าศรีปทุมมาลานบริเวณลานปฏิบัติธรรม
ปู่นาโคย่าศรีเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็สงบสุขร่มเย็น
โดยมีนายพานุพงศ์แสนกั้น เจ้าสำนักวังปู่ศรีโภคทรัพย์ทำพิธี
แล้วก็มีบรรดาร่างทรงพญานาคปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมา
วังนาคินคำชโนธเดินทางมาร่วมจากทั่วภาคอีสานค่ะมาร่วมพิธีจำนวนมาก
บรรดาร่างทรงก็ร่ายรำบวงสวงกัน
บางคนก็เปล่งเสียงอะไรแปลกๆภาษากันแปลกๆแต่สิ่งที่ชาวบ้านเขาจับตา
นี่ไงนี่ไง คุณดูอวัจนภาษา ภาษากายของเขานะ
จีบอะมันก็ได้แค่นี้แหละ
จีบอย่างนี้ไหม จีบอย่างนี้ไหม ไม่ได้งั้นไม่ได้จีบ

เอาดูสิดูมือ

เอาเอาแล้วนั่นไง
เออนะครับเอาไปปิดท้ายกันที่
ไปชมพิพิธภัณฑ์เมืองขุนควร

ที่เขารวบรวมเก็บผ้ายันตะกุดคัมภีร์โบราณ
หนึ่งเดียวของล้านนาอยู่ที่นี่นะครับ

เล็งเห็นถึงคุณค่าของผ้ายันโบราณ

ก็เลยไปกว้านซื้อพยันของต่างชาติมา

พร้อมกับผู้ครอบครองที่เสียชีวิต

จากจังหวัดทางภาคเหนือมารวบรวมไว้ที่นี่ครับ

มีทั้งผ้ายันเสื้อยันกางเกงยัน

ได้หมดอะเออผมเพิ่งจะเห็นว่ามีกางเกงยันด้วยนะ

ยันไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะนะนอกจากนี้ก็ยัง
พระพุทธรูปเก่าแก่ตระกุดต่างแล้วก็คัมภีร์ตำราอักษรล้านนาอีกด้วย
แต่ที่นี่เขาไม่ได้ให้คุณไปขอเลขขออะไรนะ
ให้ไปดูว่าเนี่ยมันมีอยู่แบบนี้จะไปขอเลขก็ไปที่อื่น
ถ้าอยากสารพัดนึกป้องกันภัยโชคชะตาอยู่ยงคงกระพันมหาเสน่ห์ค้าขายมหาอำนาจเมตตามหานิยมนี่
ดิฉันต้องใส่อะไรบ้างเนี่ย นี่ไงนี่ไงคุณก็ไปนี่ไง ขอหนึ่งยันได้ไหม ยันให้เรตติ้งข่าวเช้าดีๆอะ ต้องยัน อะไร พุ่งขึ้นไปเลย